เรื่องราวการเลิกรากันของสาวน้ำชากับไฮโซโพก
เรื่องนี้เนี่ยมีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าเป็นเพราะว่ามือที่สามหรือเปล่า
ถูกมองว่ากลายไปเป็นมือที่สามของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
งานนี้สาววุ้นเส้นเขาออกมาเคลียร์ความจริงให้ได้ฟังกันชัดเลยค่ะ
แม่ไม้เนื้อหอมวุ้นเส้นวิริธิภาออกมาย้ำชัดหนักแน่น
หลังตกเป็นข่าวมือที่สามทำรักของคู่หวานน้ำชาไฮโซโพกล่ม
โดยเจ้าตัวชี้แจงว่าทุกอย่างเป็นความเข้าใจผิด
และตัวเธอไม่มีความสัมพันธ์เรื่องหัวใจกับฝ่ายชายอย่างแน่นอน
ทั้งนี้สาววุ้นเส้นยอมรับว่าเธอมีโอกาสได้เคลียร์กับสาวน้ำชา
ถึงประเด็นดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คนก็คงโยงกันไปเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

ข่าวมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว

มีโอกาสได้เจอกับน้ำชาไหมคะ ก็ไม่เจอก็ก็มีมีมี

พอเป็นข่าวก็ต้องบอกว่ามันคืออะไร